คาดว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากน้ำมันรั่วน้ำมันรั่วแล้วระเบิดแล้วก็ไฟไหม้
คนบาดเจ็บในกว่าสามสิบคนมีคนบาดเจ็บสาหัสถึงหกคนนะคะ
ตอนนี้เนี่ยทางเจ้าของเรือนะคะก็รับปากว่าจะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่
เห็นภาพแล้วน่าตกใจเป็นข่าวใหญ่วันนี้เลยนะคะ

กลางทะเลเลยค่ะเนี่ยคือเหมือนน้ำมันรั่วที่ห้องเครื่องยนต์
พอน้ำมันรั่วแล้วพอมันมีประกายไฟอะไรขึ้นมามันก็เกิดระเบิดขึ้น

ใส่เสื้อชูชีพนะฮะแล้วก็โดดลงทะเลหนีตายก่อนเลยนะ
ใช่สำคัญนะเวลานั่งเรือท่องเที่ยวอย่างนี้ค่ะต้องใส่ชูชีพจริง
เผื่อมันเกิดอะไรฉุกเฉินไงนะคะ
กู้ภัยและพยาบาลค่ะก็ลำเลียงผู้บาดเจ็บนะคะ

เรือสปีดโบ๊ทเป็นของบริษัทคงโพไซดอนจำกัด
มันเกิดระเบิดขึ้นนะคะอย่างที่เห็นในภาพ

ทางกู้ภัยทางพยาบาลก็นำตัวนักท่องเที่ยวสิบหกคน
ไปรักษาที่โรงพยาบาลเกาะพีพี
แล้วก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลอื่นนะคะ
วชิระภูเก็ตกรุงเทพภูเก็ตโรงพยาบาลกระบี่

หนึ่งในหกเนี่ยก็คือกัปตันเรือ

เรือสปีดโบ๊ทลำนี้เนี่ยพานักท่องเที่ยวชาวจีน
จากจังหวัดภูเก็ต ยี่สิบหก คน
พร้อมลูกเรือรวมแล้ว สามสิบเอ็ด คน

พอเรือไปถึงหน้าถ้ำไวกิ้ง
น้ำมันรั่วค่ะคุณผู้ชมที่ห้องเครื่องยนต์
ปตันกับลูกเรือก็เข้าไปดู
แต่พอเปิดฝาเครื่องยนต์เนี่ยมันระเบิดเลย
ระเบิดพอกัปตันเขาไปเปิดเนี่ยนะ
แรงระเบิดทำให้ตัวกัปตันกระเด็นเลยค่ะ
ลูกเรือนักท่องเที่ยวก็ได้รับบาดเจ็บ
ไฟไหม้ตามมาลูกเรือก็วิทยุแจ้งเจ้าหน้าที่

พันธุ์ตำรวจโทเชษพันธ์สารวัตรใหญ่สถานี

ก็ไปสอบปากคำลูกเรือแล้วก็ไปคุยกับนักท่องเที่ยวนะคะ
ก็จะไปหาสาเหตุของเหตุการณ์นี้
เรื่องต้นก็อย่างที่บอกล่ะค่ะก็คือน้ำมันรั่วที่ห้องเครื่องยนต์
มันอาจจะมีประกายไฟอะไรเกิดขึ้น
ช่วงจังหวะที่เปิดฝาเครื่องยนต์ดูนะคะ

แล้วก็ประสานชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
เรือที่เกิดเหตุอย่างละเอียดเพิ่มเติม

หลังจากนั้นก็ถึงจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้นะคะ

นายประกอบวงมณีรุ่งบอกว่า
ผู้ได้รับบาดเจ็บไปรักษาตัวที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยยี่สิบห้าคน

รวมทั้งหมด สามสิบเอ็ด คนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วนะคะ
โดยเฉพาะสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ต
ประสานกับตัวแทนบริษัทประกันภัย
ก็เบื้องต้นผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนใหญ่

เขามีวงเงินค่ารักษาพยาบาลกันอยู่แล้ว

ก็จะได้รับเงินรายละหนึ่งล้านบาทตรงนี้